ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ไปพบกับครอบครัวของน้องต้นน้ำ
น้องต้นน้ำเด็กชายวัยสิบสองปี
ที่ปวดไส้ติ่งอักเสบอย่างหนัก
สุดท้ายโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ออกมายอมรับว่าผ่าตัดให้ไม่ทัน

เจ้าหน้าที่ก็มาคุยมาดูแลเรื่องเยียวยาอะไรพวกนี้ให้ด้วย

น้องต้นน้ำเด็กชายกิติศักดิ์กรมไทยสงฆ์นะครับ
อายุสิบสองปีนะ
ไส้ติ่งแตกอาการสุดหนัก
แพทย์ผ่าตัดช่วยเหลือไม่ทันสุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
ทางผู้ใหญ่บ้านหนองบกที่พุทธไทยสงฆ์เนี่ยคือผู้ใหญ่พิสิทธิ์
วันนี้ก็มาเยี่ยมครอบครัวของน้องต้นน้ำด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนที่รู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
นะโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า
ว่า จะต้องมีคนเสียชีวิตจากการไส้ติ่งแตกแล้วก็ผ่าตัดให้ไม่ทัน
แล้วเป็นเด็กที่อายุยังน้อยด้วยครอบครัวนี้ก็น่าสงสารด้วย
มีกันอยู่แค่ไม่กี่คนคุณย่าก็อายุมากแล้วนะแล้วก็มีพ่อแล้วก็มีน้องต้นน้ำ
เวลาพ่อไปทำงานน้องต้นน้ำจะคอยดูแลหาข้าวหาน้ำให้ย่ากิน
น้องต้นน้ำเป็นเด็กที่นิสัยดีมากอยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาดูแลช่วยเหลือทางครอบครัวน้องต้นน้ำด้วย
ตัดไส้ติ่งเนี่ยไม่ถึงกับชีวิตเนาะแต่ก็เห็นน้องต้นน้ำเนี่ยเสียชีวิตก็เสียใจครับก็เลยต้องประสานกับหน่วยงาน คุ้มครองผู้บริโภคให้มาทำเรื่อง ร้องเรียนไปยังภาคห้าที่นครราชสีมาไม่ค่อยพูดนะครับเด็กเด็กดีแล้วก็อยู่ ดูแลย่าอยู่ตลอด
พ่อไม่อยู่ก็ไปมีข้าวมีน้ำก็ยกมาให้ย่าได้รับประทานได้
ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นะครับนายแพทย์ธวัชชัยมากมน
ภูมิในการโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์
เป็นโรงพยาบาลแรกนะฮะที่ น้องต้นน้ำไปตรวจเรื่องของอาการปวดท้อง
แล้วก็วินิจฉัยว่า ไส้ติ่งอักเสบต้องผ่าตัด
ก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะทางนายกอบตด้วย
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยวันนี้ก็มามอบเงินช่วยเหลือกับครอบครัวน้องต้นน้ำนะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องการเยียวยาจากโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ที่ถูกส่งต่อไปแล้วก็ผ่าตัดช่วยเหลือให้ไม่ทันเนี่ย
นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
วันนี้สั่งให้ทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยไปชี้แจงทำความเข้าใจกับครอบครัวของน้องต้นน้ำแล้ว
แล้วให้ไปอำนวยความสะดวกเรื่องเอกสารขอรับการเยียวยาตามสิทธิ์ต่าง
โดยยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องของระบบการรักษา
ทำให้น้องต้นน้ำที่เป็นคนไข้ได้รับการผ่าตัดล่าช้าแล้วก็เสียชีวิต
ทางโรงพยาบาลวันนี้บอกว่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็เป็นบทเรียนที่ต้องนำมาปรับปรุงระบบการให้บริการไม่ให้ผิดพลาดซ้ำอีก
เดี๋ยวจะเรียกประชุมคณะผู้บริหารทีมแพทย์พยาบาลและทีมผ่าตัด
เกี่ยวกับเรื่องเคสผ่าตัดเร่งด่วน
คือทางผอโรงพยาบาลคุณหมอภูวดลยืนยันว่าผู้ป่วยทุกคน
มีสิทธิ์เข้าถึงการบริการที่เท่าเทียมกัน
เกี่ยวกับระบบการผ่าตัดของเคสต่าง

จริงค่ะจริงวันนี้ผอก็ออกมาพูดแล้วว่าจะช่วยเหลือเรื่องการเยียวยาทุกอย่าง
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะชีวิตหนึ่งมันเสียไปแล้ว